ไปดูกันต่อเลยดีกว่ากับนุ๊กปายเธอ
นุ๊กธนโดนน่ารักมากเลย

นุ๊กเองก็น่ารักแล้วเขาทำเตอร์ไพรส์กันคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
แหมแฟนคลับเนี่ยเขาทุ่มทุนจริงคุณผู้ชมค่ะ

ข้อความก็มาให้ดูหวานซึ้งนี่แหละ
นุ๊กเนี่ยเล่าว่าเขาไปเจอแฟนคลับผู้หญิงคนนึงนะ

ใส่แมสมาแล้วก็มาขอถ่ายรูปค่ะ ค่ะ
ก็จะมีแฟนคลับผู้หญิงเนี่ยมาขอแบบถ่ายรูปเป็นปกติแบบ นี้อยู่แล้วเออ่ มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะแล้วก็ ใช

คือเอฟซีคนนี้แบบเอ้ยทำไมดูสวย
บอกเลยผมนี่เข่าอ่อนเลยครับ

นี่แหละพี่เอฟซีคนสวยคือพี่ตายอรไทยนี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นุ๊กเนี่ยบอกว่าชอบพี่ตายมากเลยจะดีใจเกินไปเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าเขิน

พี่ตายเนี่ยบอกเลยว่าเป็นศิลปินระดับต้นของประเทศนะคะ
แล้วเดินมาถ่ายรูปกับนุ๊กเนี่ยซึ่งเป็นนักร้องแบบโนเนมมาก
เขาบอกว่าอย่างนั้น นุกจ๋านุก ไม่แต่ตอนนี้เขาดังแล้วนุ๊กอะ
ทำเยอะมาก ดังเข้าประเทศแล้วจ้ะเออนะ
ประทับใจมากเลยแล้วก็บอกว่าเออตัวเองเนี่ย
เป็นแฟนคลับตลอดการของพี่ตายอรไทยนะครับ
ตัวพี่ตายเองก็น่ารักมากเหมือนกันนะ
พี่ตายเนี่ยนำภาพที่ถ่ายกับน้องนุ๊กไปโพสต์ในไอจีด้วยนะคะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่านุ๊กตายเออบอกว่าขอเป็นปายสักวันนะคะ
อ๋อชื่อคล้ายกัน นางว่าอย่างนี้
แล้วโพสต์ของน้องนุ๊กวันที่เจอกับพี่ตาย
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก สามพัน กว่าข้อความ

ใหญ่นี่ก็ชื่นชมในความน่ารักของตัวศิลปินทั้งสองคนที่
ต่างก็เป็นแฟนคลับกันและกัน เอฟ ซี บางคนเนี่ยก็เอ็นดูน้องนุกนะคะที่ถ่อมตัวมากๆบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่นักร้องโนเนมโถพ่อคุณแต่จริงๆบอกเลย
นะคะตอนนี้เนี่ยน้องนุ๊กเนี่ยก็ดังสุดแบบที่พี่แจ๊คบอก
มีแฟนคลับเยอะแยะติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง
แค่ในเฟซบุ๊คของน้องเนี่ยมีคนติดตามเป็นล้านแล้วนะ

โอ้โห สุดยอดจริงเลยนะคะ
สำหรับน้องนุ๊กเนี่ยเนาะดังจริงคุณผู้ชมค่ะ

ของแฟนคลับระดับซุปตานะคะ
กับน้องนุ๊กเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
ขอให้ทั้งคู่เนี่ยงานเยอะๆไปเลยนะจ๊ะ